อยู่กันที่เรื่องโควิดสิบเก้าค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งในวิธีการป้องกันก็คือการใส่หน้ากากอนามัย
ทีนี้พอพูดถึงหน้ากากอนามัยเนี่ยข่าวช่วงนี้มันออกมาเยอะเหลือเกิน
หาซื้อยากบ้างแพงบ้างหน้ากากอนามัยมือสองบ้าง ค่ะ
ทีนี้อย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะคุณคือใกล้ๆหมู่บ้านเนี่ย

แล้วก็มีผู้นำชุมชนเขาก็ประกาศเสียงตามสายนะ
แล้วปรากฏว่าเขาเอามาเริ่มเอามาขายแล้ว
หนึ่งมีสิบชิ้นราคายี่สิบห้าบาทก็ให้ไปต่อแถวกันไป

ในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างส่งมาบอกกันหน่อย
แต่ว่าที่จะคุยต่อไปนี้เกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัย
มันกลายมาเป็นคำถามเอาใส่ไม่ใส่ดี
หรือใส่แบบผ้าหรือต้องเป็นแบบกระดาษทั่วไป

ออกมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้เราจะได้เข้าใจไปพร้อมกันด้วยนะคะ
ก็มีการโพสต์ในโลกโซเชียลนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัยเลย

ว่ามันตกลงใช้ป้องกันไวรัสได้ไหม
เพราะว่าบางงานวิจัยเนี่ยเขาก็มีผลการทดลองออกมา
บอกว่าพอใช้ได้ดีกว่าไม่ใส่
งานวิจัยหลังมาบอกว่าใส่หน้ากากผ้ามันไม่ได้ช่วยป้องกันไวรัสอะไร
ทีนี้หมอแหลปบอกว่าแต่ที่แน่ๆว่ากันตามผลการทดลองแบบ
ไม่พูดถึงไวรัสนะปรากฏว่าหน้ากากผ้าเนี่ยพอกันฝุ่นได้ครับ
ขึ้นอยู่กับความละเอียดของผ้า
ส่วนที่แนะนำว่าให้ใช้แบบผ้าเนี่ยเพราะว่าอะไรอะ
ก็ไอ้แบบปกติแบบที่ใช้แล้วทิ้งที่มันเป็นเขียวฟ้านั่นน่ะ
มันหายากเหลือเกินหรือถ้าเกิดว่ามีขายเนี่ย

วันก่อนเราคุยกันแผ่นหนึ่งยี่สิบห้าบาทถูกไหม เออใช่
ที่แพงสุดนี่ไปเจอมาแผ่นหนึ่งสามสิบบาทแล้วนะ

แต่ก็ไอ้บางแบบนี้นี่ก็มาเป็นอีกหนึ่งปัญหานะที่คนเจอ
คือไม่ได้มาตรฐานไงไม่ได้คุณภาพไง
ใช่ค่ะแล้วบางคนก็ไม่รู้ว่าซื้อไป

แต่ที่แน่หมอแหลปบอกว่าทุกการทดลองยืนยันตรงกันนะ
หน้ากากอนามัยแบบที่มีสีเข้มด้านหนึ่ง
ใช้กันในทางการแพทย์สามารถป้องกันไวรัสได้
อาจจะไม่ได้ป้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ป้องกันได้
ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์รวมถึงองค์การอนามัยโลก
เขาก็เลยแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัย
แต่เฉพาะผู้ที่มีอาการหวัด
หรือว่าคนที่อาจจะใกล้ชิดกับคนป่วย
หรือคนที่อยู่ในที่แออัดพลุกพลาดต้องเดินทาง
เช่นขึ้นรถไฟฟ้าอย่างนี้คนแน่นก็แนะนำให้ใส่
ซึ่งที่เขาไม่ค่อยเน้นเรื่องหน้ากากเท่าไหร่

เพราะว่าการติดเชื้อไวรัสสาเหตุอันดับหนึ่งมาจากอะไร

พอมือเปื้อนปั๊บไปจับราวบันไดไปกดลิฟต์ปั๊บ
ก็มาจกหน้าขยี้ตาอ้าวแคะจมูกบ้างหยิบของกิน
บางคนใส่หน้ากากอนามัยแบบสดิบดีเลยนะ
พอไปเปิดประตูบิดลูกบิดไม่ได้ล้างไง
กดลิฟต์ปุ๊บมาจับหน้าต่อโหนรถเมย์มาจับหน้าต่อ
แล้วบางคนพอไม่ได้ล้างมือเอามือมาจับหน้ากากอนามัยแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พอมาจับหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้า
มันก็ทำให้เชื้อโรคมาสะสมอยู่
ต่อให้คุณจะใส่หน้ากากอะไรก็ตาม
มีสิทธิ์ป่วยได้ถ้ามือเปื้อนแล้วมาจับหน้ากากอนามัย

สิ่งที่เราควรทำหน้ากากอนามัยใส่ได้ไหมใส่ได้
แต่สิ่งที่สำคัญคือการล้างมือบ่อย

ใครที่มีเจลก็ใช้เจลล้างก็ได้
คือไวรัสมันตายง่ายถ้าเกิดว่าอยู่นอกร่างกายคน
อันนี้คือสิ่งที่หมอแหลปแพนด้าบอกมานะคะ
แต่ตอนนี้หลายหน่วยงานหลายองค์กรเขาก็

บางทีพี่รอปภพี่แม่บ้านเนี่ย
เช็ดตรงราวจับประตูเช็ดปุ่มกดลิฟต์อะไรเนี่ย

ก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับเราด้วยนะคะ